สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะสุดสัปดาห์
นี้ใครออกเดินทางท่องเที่ยวไม่ผิดหวังเพราะว่าสภาพอากาศดี
ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมใครอยากสัมผัส
อากาศหนาวเย็นขึ้นเหนืออีสานนะคะมีโอกาสเจอน้ำค้างแข็ง
ในขณะเดียวกันค่ะทางตอนกลางของประเทศเนี่ย
สภาพอากาศตอนกลางวันค่อนข้างร้อนแต่ก็ยังคงพอมีลมนะคะ
พัดเข้าไปคลายร้อนได้บ้างค่ะส่วนภาคใต้ฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ยังคงเน้นตกบริเวณทางตอนล่างของภาคค่ะคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญคือไม่ได้ตกหนักจนเกินไป
คลื่นลมสงบสามารถออกเดินทางท่องเที่ยวได้ค่ะ The overall forecast in Thailand will have a slightly increase in temperature, while the north and northeast still cold. Much of the Thailand will see a bit more sunshine and a brighter